ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามผลการแข่งขันกับการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของแฮนด์บอลชายหาด
ทั้งประเภททีมหญิงและทีมชาย สามารถกลับมาใช้สนามริมชายหาดท่าสูงบน
อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ตามปกติค่ะ
หลังจากเกิดเหตุคลื่นซัดน้ำทะเลเข้าท่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
ทีมหญิงเขตห้าเชียงรายชุดสีน้ำเงินเหรียญทองแดงปีที่แล้ว
เสมอเขตเจ็ดกาญจนบุรี หนึ่งต่อหนึ่งพีเรียด ต้องดวลจุดโทษตัดสิน
และเป็นเขต ห้า ชนะไป สองต่อหนึ่ง พีเรียด
ซึ่งผู้ฝึกสอนแฮนด์บอลชายหาดหญิงทีมเชียงรายภูมิใจที่ลูกทีมคว้าเหรียญทองเพิ่มให้เขต ห้า
ซึ่งกำลังลุ้นหนีอันดับสุดท้ายบนตารางเหรียญ
เวลาเราจะแข่งกับทีมไหน เราก็จะดูวิดีโอเขาก่อนว่ารูปแบบการเล่นเขาเล่นยังไง
แล้วเรานำมาศึกษานำมาแก้เกมว่าควรเปลี่ยนตรงนั้นนะตรงนี้นะค่ะ
อีกอย่างทุกคนคือเรามาพันห้าพันหกกว่ากิโล
มาไกลขนาดนี้ก็ต้องได้สักเหรียญกลับบ้าน
ด้านทีมชายเป็นการโคจรมาพบกันถึง สาม ปีซ้อน
ระหว่างเขตเจ็ดสุพรรณบุรีชุดเหลืองแชมป์ปีที่แล้ว
กับเขตสามศรีสะเกษแชมป์เมื่อสองปีก่อน
สุดท้ายเขตเจ็ดเฉือนชนะ สองต่อหนึ่ง พีเรียดคว้าแชมป์ สอง ปีติดต่อกัน
สนุกเกอร์วันสุดท้ายชิงหนึ่งเหรียญทองในประเภทเดี่ยว
ซึ่งตะวันภูนทองจากเขตสองจันทบุรี เสียสองเฟรมแรกให้กับอภิสิทธิ์หมู่มาก ก็
จากเขตเจ็ดสุพรรณบุรี ก่อนพลิกกลับมาชนะ สี่ต่อสอง เฟรม
ทำให้เขตสองจันทบุรีได้ทั้งสามเหรียญทองในกีฬาสนุกเกอร์
ขณะที่เขตสิบกรุงเทพมหานครยังโกยเหรียญทองไม่หยุด
โดยเทนนิสชายคู่รอบชิงชนะเลิศ
สองพี่น้องฟรองซ์พงศพักและแฟรงก์กิติรัตน์เกิดลาภี
อดีตเยาวชนทีมชาติคว้าเหรียญทองหลังเอาชนะณัฐพัฒน์ขุนทอง
กับสุภสิทธิ์อภิธนวิทย์จากเขตหนึ่งปทุมธานี หกต่อศูนย์ ทั้งสองเซต
ส่วนหญิงเดี่ยวทัศพรนาคหล่อจากเขตสิบกรุงเทพ
ชนะพิชยธิดาจันแดงเขตแปดสุราษฎร์ธานีสองเซตรวดหกต่อสามและหกต่อ
คว้าเหรียญทอง ทำให้เขต สิบ ได้ ห้า เหรียญทองจากทั้งหมด เจ็ด เหรียญของเทนนิส
พรุ่งนี้เหลือชิงกันอีก ยี่สิบ เหรียญทองเขต สิบ กรุงเทพ
ครองเจ้าเหรียญทองสมัยที่เจ็ดติดต่อกันแน่นอนแล้วนะคะ
ส่วนเขตสามไม่น่าพลาดอันดับสองขณะที่เขตเจ็ดกับเขตสองแย่งอันดับสามจนถึงวันสุดท้าย
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช